หนุ่มคนหนึ่งจะไปขอข้าวญาติกินนะ
แล้วเห็นคนอื่นเขากำลังเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย

เฮ้ยจู่เอาปืนไปยิงเฉยเลยปั้งปั้งปั้ง
ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งครับ
ตำรวจสพแม่ม้อครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนยิงบาดเจ็บครับ

คนแรกในชื่อนางสะสิประพาอายุห้าสิบห้าปี
คุณศศิประพาโดนยิงด้วยปืนจุดสามแปด สามนัดครับ
ที่ราวนมหนึ่งนัดแก้มหนึ่งนัด
มือซ้ายหนึ่งนัดอาการสาหัสเลย
อีกคนนึงชื่อนายโกโดนยิงเข้ามือซ้ายหนึ่งนัด
คนก่อเหตุชื่ออาซ่านะครับ
คนนี้นายโกนะโดนยิงมือซ้ายนี่ นี่คืออาซ่าครับหรือว่านายพีระอายุห้าสิบห้าปี
จริงเป็นญาติกันนะแต่ก่อเหตุปุ๊บหลบหนีไปเลยไปถามคนเห็นเหตุการณ์ชื่อพี่เจริญ
อายุสี่สิบเก้าปีพี่เจริญบอกเขากับคนเจ็บเนี่ยกำลังช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าว
ตอนบ่ายสามโมงครับอาซ่าซึ่งเป็นญาติก็เดินเข้ามาหาขอข้าวกินหน่อยขอข้าวกินหน่อย
ครับ คนเจ็บก็เอาข้าวมาให้กินแล้วก็กลับไปเกี่ยวข้าว ระหว่างนั้นคุณผู้ชม
อาซ่าเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะได้ข้าวไปแล้วนะแต่นั่งบ่นพึ่มพำพึ่มพำอยู่คนเดียว
แล้วก็ไม่มีใครคิดอะไรครับเพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นญาติกัน จู่ๆอาซ่าเอาปืนไปยิงเขาหนึ่งนัด
แล้วก็ต้องวิ่งหนีตายกันนะสิแล้วกระสุนไปโดนในโกที่กำลังเกี่ยวข้าวเนี่ย
โดนมือซ้ายเข้าไป แล้วก็หันไปยิงนางสสิประภาโอ้โห พี่เจริญเนี่ยบอกเขานี่วิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยนะ
ล้มกลิ้งหัวซุกหัวสุนไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ แล้วก็นำคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลแม่เมาะไป
ส่วนอาซ่าเหรอมันหลบหนีไปไม่รู้ก่อเหตุเพราะป่วยจิตเวทหรือเปล่า
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลยนะไหนฟังพี่เจริญที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยครับ
เอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน มากินแล้วพอกินเสร็จปุ๊บกินน้ำเสร็จปุ๊บก็ไล่ยิงกันเลยครับเอาข้าวเอาน้ำให้กินแล้วก็ ไล่ยิงกันเลย ตอนแรก

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่เมาะแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลลำปาง
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง
บอกว่าตอนนี้ สิบตำรวจโทนิพัฒน์ที่โดนยิงเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะ
ส่วนคุณสสิประพาที่โดนยิงสาหัส

ปรากฏว่าเคยก่อคดีฆ่าคนตายมาแล้วสองศพ

นี่มายิงญาติเสียชีวิตเป็นศพที่สามครับ

ส่วนไอ้ที่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเสพยาจนหลอนหรือเปล่า
ตอนนี้ยังระบุไม่ได้แน่ชัดครับ
เดี๋ยวต้องรอจับกลุ่มอาซ่าให้ได้ซะก่อน
ล่าสุดตีหนึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นำโดรนครับ
โรนจับความร้อนเนี่ยนะบินขึ้นกลางป่าข้าวโพดในหมู่บ้านทาน
ซึ่งเป็นจุดที่ตำรวจเขาโดนยิง
แล้วก็เป็นจุดที่ใกล้กับบ้านของอาซ่า
แต่พอขนาดเอาโดรนขึ้นบินแล้วนะ

เจ้าหน้าที่เขาตรึงกำลังไว้ตลอดทั้งคืนเลย

เพราะว่าตอนนี้เป็นบุคคลอันตรายครับ